มาดูกันต่อกับบ้านนี้นะคะบ้านของนางเอกชื่อดังน้องขวัญอุสามณีกับคุณแม่แอ๊วค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะมีวีรกรรมอีกแล้วล่ะค่ะน้องขวัญเขาไปสร้างเรื่อง

ว่าแม่แอ๊วเนี่ยบ่นจนหูชาเลยล่ะค่ะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะช่วงหยุดอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ
น้องขวัญเขาก็หากิจกรรมต่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นกุหลาบนะคะ
ปลูกไว้เต็มบริเวณบ้านนี่แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เรียกว่าปลูกเยอะมากจัดสวนได้เลยค่ะ ซึ่งทุกขั้นตอนเนี่ยน้องขวัญเขาทำเองหมดเลยนะคะ
ขุดดินพรวนดินใส่ปุ๋ยตัดแต่งเป็นซุ้มแบบมันสวยมากจริงคุณผู้ชม
และด้วยความที่เป็นชาวสวนเนี่ยแหละค่ะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ

คือโดนกิ่งไม้หนามกุหลาบเนี่ยขวนที่ขาจนเป็นรอยแผล
ปรากฏว่าแม่แอ๊วมาเห็นด้วยความที่เป็นคนระเบียบจัดนะคะ
ปรี๊ดขึ้นสมองเลยค่ะร่ายยาวใส่น้องขวัญด้วยความเป็นห่วงค่ะ

ไม่ได้โดนงูกัดทำไมต้องหงุดหงิดอารมณ์เสียขนาดนั้นอะ
เลี้ยงมาก็ไม่เคยให้เป็นแผลถลอกอย่างนี้เลย
ทำไมอะเป็นแผลนิดเดียวเอง

เธอจะมาทำเป็นแผลได้ยังไง
เรียกว่าประคบประงมกันสุดฤทธิ์นี่แหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความน่ารักน่าอบอุ่นบ้านนี้เขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วล่ะค่ะ

โดยเฉพาะน้องขวัญเนี่ยโอ้โหให้ตังค์ทุกวงทุกบาท

อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะคะก็ดูแลกันไป